คุณผู้ชมที่ตื่นเช้าก็รับชมข่าวกับเรานะฮะ
แล้วก็มีข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเยอะเลยนะครับ

คือมีผู้ชายนั่งอยู่กลางถนนเลยนะคุณ

รถแทบชนนะฮะเนี่ยมีรถคันหนึ่งดูสิ

ใช่ฮะแล้วรถคันนี้ที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยหยุด
รถคันที่มีกล้องหน้ารถคันนี้เป็นรถของผู้สื่อข่าวของเรา

แล้วก็ช่วงสงกรานแต่ทีนี้มาเจอผู้ชายคนนี้คุณ
เขานั่งอยู่ตรงถนนแล้วก็คลานไปคลานมา
แล้วก็ยกมือไหว้บางครั้งก็ก้มลงกราบ
ทีนี้ครับนักข่าวของเราก็ต้องลงไปสิคุณ
ลงไปถามแหละฮะถึงเหตุผลว่าทำไม
ถึงมานั่งอยู่กลางถนนแบบนี้มันน่ากลัวมันอันตราย

ไปพูดคุยจนทราบชื่อของผู้ชายคนนี้คือ
นายชรินแสนดีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
แต่มาอยู่ที่ปราจีนบุรีแห่งนี้นะครับ
ทีนี้ครับก็ถามเหมือนเปิดใจคุยกับคุณ

นักข่าวของเราก็ต้องเหมือนเป็นนักจิตวิทยาด้วย
น้องชะรินคุยกับพี่หน่อยคุยกับพี่หน่อยว่าน้องมีปัญหาอะไร
มันคับข้องหมองใจอะไรถึงมานั่งอยู่กลางถนนแบบนี้
ไปฟังเขาหน่อยเขาเล่าชีวิตให้ฟังนะฮะ
ผมจะกลับบ้านที่โคราชผมมาถามพี่ แล้วทำไมต้องมานอนอะไรกลางถนนเนี่ย ลุกก่อน รถเยอะ ขอความช่วยเหลือแล้วทำไมต้องขอกลางถนน ความช่วยเหลือไงพี่ เพราะว่าคนละห้าบาทสิบบาท เอาไปยืนนู่นก่อนไปยืนนู่นก่อน ไปยืนนี่ก่อนเอานั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็น นักข่าวของเราก็เป็นห่วงไงคุณ
ถ้าจะปล่อยทิ้งไว้เฉยแบบนี้ก็ไม่ได้

นี่แหละครับก็นายชรินเขาก็บอกว่าตัวเขาเอง

ที่จังหวัดนครราชศรีมาบ้านเกิดของเขานะครับ

จังหวัดปราจีนบุรีมานานกว่าสี่ปี
พอเจอพิษโควิดนะคุณนายจ้างเลิกจ้างเขา
ทีนี้เขาอยากกลับบ้านที่อำเภอแก้งสนามนาง

ก็เดินเท้ามาจากอำเภอกบินบุรี
อำเภอประจันตคามมาถึงอำเภอเมืองปราจีนบุรี
มากันข้ามสามอำเภอแล้วนะครับ
เดินมาอาทิตย์หนึ่งแล้วคุณ
เพราะไม่มีเงินเลยสักบาทนะครับ
ระหว่างทางก็เลยขอเงินคนที่ผ่านไปผ่านมา
เพื่อจะเป็นค่ารถกลับบ้าน
ตอนที่เดินมาถึงนั้นนะฮะก็ขอคนมาได้

ถามว่าพอค่ารถกลับบ้านไหมไม่พอ ไม่พอ

ผมก็เลยกระโดดมากลางถนนแบบนี้
ก้มกราบรถที่ผ่านไปผ่านมา

กะจะขอเงินคนที่ขับรถผ่านมาเส้นนี้

เขายังยอมรับว่าเคยติดคุกนะ
ในคดีปล้นทรัพย์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มาก่อนหน้านี้คือสารตัดสินจำคุกไปหกปีหกเดือนนะครับ
ติดคุกจริงประมาณสองปีหกเดือน
ได้รับการอภัยโทษออกมาในเดือนตุลาคมปี ห้าเก้า

เขาบอกว่าผมไม่เคยคิดจะทำผิดอะไรอีกเลย
ผมก็หันมาประกอบอาชีพนะครับ
ผมก็มาทำงานที่ปราจีนบุรีแห่งนี้
แต่ทีนี้มันเกิดพิษโควิดขึ้น

ไม่มีเงินอยากกลับบ้านกลับช่องที่โคราช

ทีนี้ครับผู้สื่อข่าวของเราก็ต้องประสานตำรวจนะ

นายชรินเป็นบุคคลที่โดนออกหมายจับอะไรหรือเปล่า
จากการตรวจสอบก็ไม่พบว่ามีหมายจับอะไรติดตัวนะครับ

นำตัวไปที่พักสายตรวจบ้านพระก่อน

เพราะว่าใส่แบบนี้มาเป็นสัปดาห์แล้ว

ก็คือส่งขึ้นวินรถตู้
เดินทางไปยังท่ารถรังสิต
มารังสิตก่อนนะฮะจากปลาจีนเข้ารังสิต

ที่อำเภอแก้งสนามนางบ้านเกิดของเขานะฮะ

ที่จะเล่านี่ก็เป็นเหตุระทึกเหมือนกันค่ะ